ท่านผู้ชมครับมีผู้ที่ใช้ เฟซบุ๊ก นะครับได้เอาภาพเหตุการณ์ของวัยรุ่นยกพวกตะลุมบอลกันในพื้นที่จังหวัดลำปางนะฮะ
ได้เอามาแชร์ไว้นะครับทำให้เห็นว่าโอ้โหวัยรุ่นยุคนี้สมัยนี้แม่คือกลางค่ำกลางคืนก็ไม่คิดจะทำอะไรนะออกมาแล้วก็มาวิวาทกันนะครับ

ใช่ วัยรุ่นดีเขาก็มีเยอะนะแต่อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง ที่น่าตกใจคือมันมีผู้หญิงด้วยค่ะไม่ใช่แค่ผู้ชายตีกันใช่ไหมคะ
คนก็สภาพเมาแอเลยล่ะนะครับ นี่เป็นคลิปจากภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับอของปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะฮะซึ่งคนที่เอามาแชร์ไว้เนี่ยนะครับเขาก็ระบุข้อความเอาไว้ด้วยว่า ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นวัยรุ่นไล่ตะลุมบอลกัน อืม
นี่คือภาพที่กลุ่มวัยรุ่นทั้งชายและหญิงทะเลาะวิวาสและยกพวกตีกันในปั๊มน้ำมันย่านตัวเมืองลำปาง
เราก็ตรวจสอบไปแล้วนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันที่บริเวณถนนลำปางแม่ทะ ตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ตามเวลาในคลิปก็ประมาณตีหนึ่งหน่อย
เข้าสู่วันที่สิบสองมกราคม
ซึ่งถ้าจะเทียบแล้วก็คือคืนก่อนที่จะเช้ามา

นี่มันกะว่าเช้ามาไม่ตื่นไปเที่ยวงานวันเด็กกันเลยเหรอ
คงจะเอาตั้งแต่คืนนี้เลยแล้วก็นอนยาวค่ะ
ก็คาดว่าเป็นพวกเด็กอายุสักสิบห้า สิบห้า สิบหกอะไรประมาณอย่างนี้ไม่เกินสิบแปด สิบเก้าปีอะ
ก็มีตำรวจที่ทราบเหตุนะครับแล้วก็ขับรถมาเลยนะครับ

วัยรุ่นพวกนี้พอเห็นตำรวจมาก็พากันแยกย้ายครับ
เนี่ยฮะ ด้วยความรวดเร็ว ขี่จักรยานยนต์ไปกันหลบหนีกันไปนะครับ
แต่ดูจากภาพแล้วก็ชัดเจนพอสม

เพราะเจ้าหน้าที่ไม่เอาจริงเอาจังหรือเปล่า
แถมคนที่ขายเหล้าขายเบียร์เนี่ย